คนซื้อของขายของระมัดระวังกันให้ดีนะคะ

คราวนี้ไประบาดอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง

เสียร้านเจ้าของจักรยานนะคะก็เตรียมเอาเงินที่ขายจักรยานได้เนอะ

ไปถึงพนักงานธนาคารนั่งนับเสร็จ

เดี๋ยวเราเทียบให้คุณผู้ชมดูกันแบบใบต่อใบเลยเนาะ
ว่าไอ้ของจริงของปลอมมันต่างกันยังไงแบบไหน
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือนายวัฒนาสถาปนสิรินะคะ

เป็นเจ้าของร้านขายจักรยานในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คุณผู้ชมดูอันล่างเนี่ยคือธนบัตรปลอมข้างบนเนี่ยคือธนบัตรจริง
จะเห็นว่าสีหมึกกับลายเนี่ยมันต่างกันเล็กน้อย
แต่ถ้าดูเผินเนี่ย ก็ดูไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาได้รับธนบัตรใบละหนึ่งพันบาทมาจากลูกค้าหนึ่งใบ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ว่าเป็นลูกค้าคนไหนได้มาเมื่อไหร่อย่างไร

แต่พอเอาเงินที่ได้จากการขายของไปฝากธนาคารเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าธนบัตรใบเนี้ยหมายเลขสี่กไก่ห้าศูนย์สองสองหกแปดเก้าเนี่ยเป็นแบงค์ปลอม
ก็เลยมาแจ้งให้เขารู้แล้วก็ปั๊มหมึกให้รู้กันเลยว่าเนี่ยคือธนบัตรปลอมนะคะ
แล้วก็ส่งคืนมาให้ซึ่งอย่างที่บอกถ้าดูด้วยตาเปล่ามันดูไม่ค่อยออกอะค่ะ
ต้องสังเกตดีเบื้องต้นที่ส่องที่แสงไฟก็จะเห็นว่า
แบงค์จริงเนี่ยลายน้ำจะชัดกว่าคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
ที่เราส่องให้ดูถ้าเทียบกันมันจะเห็นเลยว่า
ลายน้ำลักษณะคือแตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะ
เพราะฉะนั้นเข้าใจแหละเนาะคนซื้อของขายของบางทีทำธุรกิจ
มันไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย
เพื่อเป็นการเซฟตัวเองตรวจสอบให้ดีเวลารับเงินมาจากลูกค้านะคะ
แล้วก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ด้วยแหละตำรวจต้องไปไล่ดูนะคะ
ตามจับแก๊งนี้กันหน่อยเพราะเชื่อว่าน่าจะยังมีอีกหลายคน
ที่ได้แบงค์ปลอมแบบนี้ไป